พาไปดูเรื่องราวของความมุ่งมั่นของเจ้าสัตว์ตัวนี้
บอกเลยนะว่าอะไรที่เป็นเป้าหมายของมันเนี่ย

เป้าหมาย พุ่งชน เพราะฉะนั้นดูซิว่ามันพุ่งชนยังไงฮะ มีไว้พุ่ง
เมื่อคุณเป็นเป้าหมายของมันมันก็พร้อมจะพุ่งชนอย่างนี้แหละครับ
โอ้โห มาอย่างไวอะ
วงแตกครับใครอยู่ก็อยู่
ถ้าเจอแบบนี้ยืนร้องไห้อะ เออไปไหนไม่ได้เลยเหรอ
คุณไม่วิ่งเหรอ มันมันไม่รู้จะทำไงอะมันวิ่งแล้วแต่ว่ามันยังพุ่งมาหาเรา
เอางี้ละกันไหนก็ไหนน้องใบตองคุณเล่าประสบการณ์คุณได้ไหม
คุณเคยเจอกับตุ๊กแก่แน่นอนเป็นสัตว์ที่คุณไม่ชอบ
คุณเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ไงมันพุ่ง
ฉันไม่เคยเจอมันพุ่งนะเพราะว่าดิฉันจะไม่เข้าใกล้

แต่กรณีแบบนี้กรณีแบบนี้คือ
มันพูดไม่ได้ว่ามันจะพุ่งตอนไหนเพราะว่ามันอยู่บนแคร่ถูกไหม
แล้วเราก็บังเอิญไปเจอในระยะประชิด
มันก็จะสามารถตกใจเราเราตกใจมันในพร้อมกัน
มันก็ปะทะเราเราก็ปะทะมัน
เป็นจังหวะเดียวกันเลย
คนไม่ชอบก็ไม่ชอบจริงนะเห็นแล้วก็กลัวก็มีแต่บางคนเขาเห็นแล้วก็ชอบ
เพราะตุ๊กแก่มันก็เป็นสัตว์ที่คือถ้าไม่ไปทำร้ายมันมันก็น่ารักของมันแหละ
ก็แล้วแต่คนจะมอง ก็คุณไม่ชอบไง